สวัสดี สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อืม
อะไรเป็นอะไรขึ้นมาอีกแล้วล่ะ ทำไมอีก เดี๋ยวก่อนดูผมผม
ตั้งแต่วันแรกไล่ฉันทุกอาทิตย์พี่เหมียว
เออถ้าพิธีกรร่วมมันไม่ดัดจริตน่ะนึกออกปะ

ไม่เพราะว่าคือจริงแล้วต้องบอกเลยว่า
อย่างคุณมดดำทำงานก็มีโอกาสเสี่ยง

เออคือมดดำเจอคนเยอะมากกว่าเรานะพี่

หนุ่มหนุ่มรับเยอะกว่าเราเยอะ

รายการคุณไม่มีแขกรับเชิญแล้วเลย

ตัวคุณพระดำเองเมื่อวานไปตรวจเขาให้ตรวจเหรอ?

ไม่ใช่คือคุณเองมีกลุ่มที่อยู่ในโอกาสกลุ่มเสี่ยงเขาก็ตรวจให้
ก็ใช่ไงก็อย่างแบบว่าคุณไอ้ม้าที่อยู่
นั่นมาปุ๊บเราก็ถือว่ารับจากคุณไอ้ม้าได้

วันนั้นพี่เหมียวไม่อยู่ใช่ไหมล่ะ

เพราะฉะนั้นหนูสองคนมันครบสิบสี่วันแล้ว

เพราะว่าถ้าตัวเองเป็นภาหะปุ๊บเนี่ย

อืมนะปรากฏว่ามันจะไปกันใหญ่เลย

หมอตั้งกี่คนติดจริง
ในในวันนี้คือร้อยสิบเอ็ดคนใช่ไหมคุณหนุ่มที่คุณบอกถึงพันถึงแล้ว ถึง ถึงแล้ว
เป็นหมอกี่คนพันกว่าล่าสุดนี้มีหมอติดมาอีกลูกจะสามนะ
ถ้าที่ผมจำไม่ผิดใช่ไหม ต่างจังหวัด รวมหมอจะสิบคนแล้ว

คน โรงเป็นพยาบาลสอง อ่านี่แหละ คือถ้ารวมรวมแล้วเนี่ย

กลายเป็นเป็นปมดราม่า

ยอดผู้ติดเชื้อจริง
ซึ่งเราไม่ทราบว่ามีคลิปหรือเปล่านะฮะวันนี้
การติดเชื้อของแพทย์จากการปฏิบัติหน้าที่
ให้การรักษาโควิดยังไม่มี
กันนะครับ อันนี้ต้องยอมรับ พวกเราก็ไม่พอใจนะครับ
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ ไม่เฝ้าระวังตัวเองแล้ว ซึ่งเราควรจะต้องเป็นบุคคลตัวอย่าง
ต่อให้ไม่เป็นบุคคลตัวอย่างเนี่ยเราก็จะต้องเป็นคนที่ alert ตัวเองตลอดเวลาว่าช่วงนี้มีสถานการณ์ระบาดโรคแบบนี้
เราต้อง save ตัวเองให้มากที่สุด เพราะฉะนั้น social function ต่างๆ ที่ผ่านมา
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนไม่ว่ากันมาตรการยังไม่เข้มข้น
จากนี้ไปมาตรการเข้มข้นนะครับ ก็ขอให้บรรดาแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนรักษาตัวเองเป็นอย่างดีให้เป็นอย่างดีนะครับ
เราต้องเป็นตัวอย่างเราต้องเป็นกำลังใจและเราจะต้องทำตัวเราเองให้ปลอดภัย
ที่จะให้การดูแลรักษา นะครับคนป่วยให้อย่างสุดความสามารถ
บุคลากรทางการแพทย์ที่ป่วยมาเราได้สั่งให้เขาไอโซเลตตัวเอง
แต่ว่ายังไม่มีคนไหนที่แสดงอาการ หนักออกมานะครับ
เราก็หวังว่าภายในห้าวันเจ็ดวันเขาก็จะหาย
ก็มีการตัดต่อกันแล้วเราเชื่อทั้งเฟซบุ๊คทั้งอินสตาแกรมทั้งทวิตเตอร์
ก็มีการพูดถึงประเด็นนี้กันมากที่สุดนะฮะ
ก่อนเข้ารายการเราคุณอนุทินชาญวิรากุลรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ก็กล่าวถึงกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปที่ทำให้เข้าใจว่า
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยอันดับแรกก่อนเลยนะครับ
ไม่มีมาตรการคุ้มครองหรือลดความเสี่ยงให้กับแพทย์
เหมือนกับว่าแพทย์จะต้องดูแลตัวเองด้วย
แล้วคนคนเขาก็จะมองกลับมาว่าเอาจริงนะทุกวันนี้
หลายคนยังต้องไปช่วยแพทย์กันอยู่เลยถูกต้องไหมฮะ
ทุกวันนี้มีการทั้งส่งหน้ากาก ร่วมร่วมโปรเจกต์ต่าง
คือจำเป็นต้องใช้มากมันไม่รู้มันหายไปไหนตอนนี้
มันหาไม่มีด้วยนะเพราะอะไรด่านชายแดนมันปิดหมดแล้ว
แรกหน้ากากสิบบาทสิบสามบาทสิบสี่บาทยังพอได้นะ
แต่ณตอนนี้ของประเทศไทยจนถึงหน้าบัตรนาว

ปรากฏว่าณวันนี้คุณอนุทินเขาบอกเลยครับว่า
สถานการณ์ที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดเนี่ย

คุณอนุทินก็บอกเราสนับสนุนการทำงานของแพทย์เต็มที่นะฮะ

และป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงให้กับบุคลากรทางการแพทย์

ผมได้ไปเจรจากับสถานทูตจีน

ไปขอมาจากประเทศจีนให้เราช่วยเราหน่อย
มาให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อนเลย

ให้มาล่าสุดแจ็คมา
ซึ่งจะเอาไปให้แพทย์กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งนั้น
คนที่อยู่ด่านหน้าหมอเอ่ยพยาบาลเอ่ยเขาทำโควิดกันได้ไหม
คุณอนุทินก็บอกว่ามีกรมฐานประกันภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์อีก

ที่เขาเนี่ยเป็นคนไปจัดหามาให้โดยที่รัฐไม่ต้องเสียงบประมาณเลย
แต่ตนเนี่ยไปขอการสนับสนุนจากบริษัทประกันภัยต่าง
เขาบอกอีกว่าเมื่อกี้พี่หนุ่มพูดอุปกรณ์ทางการแพทย์
เรื่องแพทย์ที่ติดเชื้อจากการทำงานนั้น
ซึ่งคลิปที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยมันเหมือนตำหนิ มันเหมือนตำหนิ
มันเหมือนตำหนิว่าทำไมแพทย์ไม่ระวังตัวเองถูกต้องไหมฮะ
นี่คือคนไทยเข้าใจกันอย่างนั้นว่าทำไมเป็นแพทย์เนี่ยก็ต้องระวังตัวเองสิ
ถูกต้องไหมทำไมแพทย์ปล่อยให้ติดอันนี้คือสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศเข้าใจ
คุณอนุทินเขาบอกอย่างนี้ครับเขาไม่ได้มีเจตนาจะตำหนิ
หรือต่อว่าเพราะรู้ว่าทุกคนทุกท่านทำงานหนักแล้วก็เสี่ยงชีวิตอยู่
แต่ที่ตำหนิคือบุคลากรทางการแพทย์ที่ไปติดเชื้อมาจากการสังสรรค์
อันนี้ที่คุณอนุทินเขาบอกนะฮะคือไม่ได้ติดในขณะปฏิบัติหน้าที่
หมายถึงว่าที่เขาตำหนิเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ที่ไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงแล้วติดเชื้อกลับมา อันนี้ที่เขาบอกว่าเขามีหนี้
กำลังจะพูดเนี่ยนะฮะแต่ยังมาทำงานคือก่อนทำไมไปสังสรรค์กับเพื่อนมา
แล้วทำไมกลับมาทำงานแล้วก็เอาเชื้อโรคกลับมาด้วยนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ท่านอื่นต้องถูกกักตัวไปด้วยเสียกำลัง
ขาดบุคลากรที่จะมาทำงานให้กับประชาชนไปด้วยขอเตือนบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนว่า
ในฐานะที่เป็นข้าราชการสาธารณสุขต้องปฏิบัติเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน
และมาตรการที่ออกไปให้ประชาชนปฏิบัตินั้นเป็นมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุข
เป็นผู้กำหนดทั้งสิ้นอันนี้คือล่าสุดที่คุณอนุทินก็ออกมาพูด
แค่นั้นอะแต่ว่า ฮะผมก็ฟังอยู่ผมก็ คือแต่ทีเนี้ยความหมายของของการของการตีความ คุณหนุ่มเงียบอะ
อย่างผมเองฟังตีความหรือหลายคนฟังตีความเนี่ย ก็คือแน่นอนครับว่าสิ่งที่พูดออกมาเนี่ยบอกว่า
ยังไม่มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อจากการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งมันมีไง
มันมีหลายคนด้วย มันมีหลายคนไงทีนี้พอคำพูดที่ออกมาเนี่ย
มันกลายเป็นสิ่งที่มันย้อนแย้งกับสิ่งที่มันเกิดเนี่ยมันก็เป็นประเด็นในสังคม ถูกไหมฮะ
เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ย เมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมาก็คือมีหมอ
มีหมอคนหนึ่งเนี่ยนะฮะไปตรวจคนไข้คนหนึ่งแล้วคนไข้เองเนี่ยเป็นผู้หญิง
ปกปิดข้อมูลตนเองเพราะว่าตนเองนั้นมีสามี เป็นนักเป็นเป็นคนที่ไปดูมวย
แล้วก็เอาเชื้อมาจากสนามมวยแล้วไปติดเมียแล้วเมียเนี่ยไปตรวจกับหมอท่านเนี้ย
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ ไม่ยอมบอกความจริงก็เลยติดคุณหมอไป ไม่ยอมบอกความ
คุณหมอเองเนี่ยเข้าไปผ่าตัดนะฮะเข้าไปผ่าตัดคนไข้
แล้วก็มีคนที่อยู่ในห้องผ่าตัดอีกเป็นสิบคน บุคลากรทางการแพทย์ทั้งนั้นอืม
ก็ต้องพักตัวเองเพื่อรอแต่หมอน่ะติดไปแล้วถูกอ่า
แล้วคุณหมอก็ออกมาทำงานร่วมกับคุณหมอคนอื่นในโรงพยาบาลไม่ไม่ใช่ รู้สึกจะไปบุรีรัมย์ด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เป็นอีกที่หนึ่งก็ปรากฏว่า
กลายเป็นว่าคุณหมอพวกนั้นก็ติดไป
ก็ต้องถูกกักตัวไปด้วยเพราะว่าไม่รู้ติดหรือเปล่า
นี่ก็คือการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันถูกไหมฮะคือผมผมมองว่านี่คือการปฏิบัติหน้าที่
แต่คนที่เอามาติดเนี่ยก็คือเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบในสังคมเพราะว่าปกปิดประวัติ

มันก็เกี่ยวกับคนที่เอามาติดด้วยคืออย่างที่เขาบอกว่าคุณจะต้องบอกจริงนะ
อย่างเมื่อวานแม่ดำจะไปตรวจเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสเสี่ยงมาจากอะไร
เพราะอะไรคุณถึงต้องตรวจเพราะว่าถ้าวันนี้คุณไปตรวจสุ่มสี่สุ่มห้าน้ำยาตรวจมันไม่พอจริง
แต่เรารอความหวังไอ้ชุดตรวจถูกต้องไหมคุณหนุ่ม
เดี๋ยวชุดตรวจมาปุ๊บเนี่ยโอเคเราจะได้ตรวจกันพร้อมกันหมดนั่นแหละนะฮะ
แต่เรารออดใจสักนิดนึงรอชุดตรวจจากประเทศจีนมาด้วยแล้วก็ชุดตรวจที่ประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นทางทางสิริราชเอ่ยทางมหิดลเขาคิดกันมาเนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้วเหมือนกันนะนะฮะ ก็ว่ากันไป
ก็เป็นประเด็นที่จะต้องไปดูนะครับว่าจริงๆแล้วทางคุณอนุทินเองจะมีการออกมาพูดอะไรยังไงหรือแถลงอะไรอีก นะครับ
เพราะว่าโอเคละเนื่องจากประชาชนทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยการสื่อสารผิดหรือเปล่า

อันนี้คือล่าสุดมันน่าจะมีอีก

ใช่ค่ะก็คือนายสงกรานไหมชุม
เป็นนายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยาลา
ก็ออกประกาศว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
ในบุคลากรสาธารณสุข เป็นโรงพยาบาลบรรนัง
เป็นชายแดนเลยนะฮะอยู่ที่บรรนังสตาจังหวัดยะลา
เนี่ยนะก็พบผู้ที่ติดเชื้อสามรายเป็นพยาบาลสองแล้วก็เป็นนายแพทย์หนึ่ง เลยกักตัวบุคคล

หมด ยี่สิบเอ็ด ราย คือคนที่ทำงานร่วมกับนายแพทย์และพยาบาลทั้งสาม
นีนะฮะเอาไว้ที่บ้านเพื่อระวังดูแลแล้วหลังแล้วก็ดูอาการต่อไปทีนี้โรงพยาบาลนังสตาเนี่ย มีหมอแปดคนกักไปแล้วหก ครับผม นี่สาธารณสุขจังหวัดยะลาก็แจ้งที่ เหลือสอง
โรงพยาบาลนังสตาเนี่ยให้ดำเนินการตามมาตรการที่ศูนย์ปฏิบัติการ

ผ่าตัดเฉพาะฉุกเฉินเพราะเหลือแพทย์เท่านี้เหลือสอง
นัดผู้ป่วยโรคเรื้อรังตามเงื่อนไขความเจ็บป่วย
เพื่อลดการแพร่การรับเชื้อคือไม่ให้มาโรงพยาบาลเลย
งดหรือเลื่อนการให้บริการทางรังศรีวิทยา

และบุคลากรของโรงพยาบาลทุกกลุ่มทุกคน
หากมีไข้มีอาการหวัดให้หยุดงานอยู่ที่บ้าน

ก็ตอนนี้จะจัดแพทย์และพยาบาลในจังหวัดยาลาไปช่วย
ที่โรงพยาบาลนังสตานี้วันละสามคน

ท่านพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงผู้บังคับบัญชากองบังคับ

พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจหาญชนะ

และอาสาสมัคร สี่สิบ นายไปปฏิบัติหน้าที่ภายในจุดตรวจร่วมกับพรก.

รองรับการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนี้
ที่หน่วยคัดกรองของเป็นด่านนะฮะ
ปั๊มปตท ถนนพระรามสอง
ซอยเก้าสิบสองที่แขวงสแหมดำบางขุนเทียน
วันแรกที่ปฏิบัติเนี่ยก็มีการสาธิต
การใช้เครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟาเรท

เจ้าหน้าที่ประจำด่านจำเป็นต้องพูดคุยซักประวัติ

ซึ่งอาจจะทำให้การจราจรของถนนเนี่ย

ขณะเดียวกันหลังรัฐบาลเตรียมออกมาตรการดูแลเยียวยา

ก็จะมีการมอบหมายเยียวยาเงิน ห้าพัน บาท
เป็นระยะเวลาสามเดือนตามที่เมื่อวานเราก็เสนอไป

ก็เผยแพร่ออกมาว่าจะมีมาตรการดูแล
ก็ระบุชัดเจนถึงเกณฑ์ผู้ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยนะคะ

ก็ที่คนมันแออัดยัดเยียด

นวดแผนโบราณสปาฟิตเน็ตร้านเสริมสวยเนี่ย
ทีนี้ไม่รวมผู้ที่ประกันตนตามมาตราสามสิบสามนะคะ
ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขเนี่ย
คือให้คนที่เขามีสิทธิ์จริงก็ต้องศึกษาว่าใครได้บ้างนะคะ
ตอนนี้ก็ไม่รวมข้าราชการข้าราชการมานานแล้วก็ไม่รวมเกษตรกรด้วย

ก็คือลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างไม่ประจำนั่นแหละที่ได้
คืออย่างนี้มันแบ่งเป็นสองอย่างนะครับก็คือจริงแล้วเนี่ยตอนนี้คนที่มีผลกระทบ
คืออย่างเช่นลูกจ้างนะครับจากบริษัทต่างที่บางอันเขาจำเป็นต้องหยุดไป
ตรงนี้เขาจะมีเรื่องราวของประกันสังคมในการเข้ามาดูแลอยู่แล้ว
อันนี้ไปขึ้นอยู่กับทางกระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงานเนี่ยเขาก็จะมีนโยบาย
ในการที่จะจ่ายเงินให้กับทางฝั่งของลูกจ้างที่มีนายจ้างคือเรียกเป็นแรงงานในระบบกันแล้วกัน
แรงงานในระบบก็คือที่ทำประกันสังคม ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเจ้านายเนี่ยจะต้องทำประกันสังคมให้ลูกน้อง ที่มดดำมีใช่ไหม
โดยการเจ้านายจ่ายให้ครึ่งหนึ่งส่วนลูกน้องก็จ่ายครึ่งหนึ่งนึกออกไหมฮะในบริษัทอะไรอย่างเงี้ย
คนเหล่านี้สมมุติว่าถ้าพี่เหมียวเนี่ยทำงานเงินเดือน สองหมื่น บาทแต่ว่าอัตราการจ่ายของประกันสังคมที่เขาชดเชยให้เนี่ย
เพดานอยู่ที่หมื่นห้าเข้าใจไหมฮะแต่ข้อตกลงมันคือจ่ายครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นพี่เหมียวเนี่ยจะได้ หมื่นเดียว
พันห้า พี่เหมียวจะได้แค่เจ็ดพันห้าต่อให้พี่เหมียวเงินเดือนแสนหนึ่ง แต่ถ้าเผื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เออเออ แต่ถ้าทำแค่นี้
คือมีผลกระทบกับทางโควิดถูกไหมฮะแล้วคือเขาปิดบริษัทไปหรือพี่เองต้องหยุดงานไปเนี่ย
เขาจ่ายอัตราเต็มของพี่เนี่ยตกลงคือต้องไม่เกินหมื่นห้าแต่พี่ได้ครึ่งเดียวคือเจ็ดพันห้า
พี่เข้าใจไหม ก็มันมันจะซับซ้อนอีก
มันเป็นแบบนี้พี่คือพี่ได้เจ็ดพันห้าเพราะว่าอัตราที่จะจ่าย อย่างนี้
คือเขาตั้งอัตราสูงสุดต้องไม่เกิน๑๕๐๐

ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดพี่เหมียวมีเงินแค่ได้เงินเดือนแค่แปดพันบาท เขาช่วยได้แค่นั้น
ยื่นประกันสังคมขอความช่วยเหลือตรงนี้
พี่เหมียวได้แค่สี่พัน ลงมาอีก
แต่อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าแรงงานนอกระบบ
ก็คือเป็นแรงงานที่ไม่มีนายจ้าง

เป็นแรงงานที่เรียกว่าเป็นแรงงานนอกระบบ
คือไม่มีประกันสังคม ไม่มีเจ้านายเอางี้ดีกว่า มีจดทะเบียน
ไม่มีนายในการที่อยู่ในระบบของเขาแล้วก็แบบไม่มีผู้ จ้างไม่อยู่ในระบบ ไม่อยู่ในระบบ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องถูกโอนไปที่กระทรวงการคลัง
กระทรวงการคลังเนี่ยก็คือจะจ่ายเงินให้ ห้าพัน บาท ต่อเดือน สามเดือนด้วยกัน ต่อ เดือน ต่อเดือนสามเดือน

สิบแปดเนี่ย อ่าตรงนี้ต้องรู้ว่าตัวเองอยู่ แต่ต้องลงทะเบียนให้ทันนะ
ทีนี้ลงทะเบียนก็คือตอนนี้เขาเดี๋ยวเขาจะเปิดไปรู้สึกปิดหกโมงนะ
ทีนี้ไอ้ประเด็นสำคัญก็คือ ก็ต้องไปดูอีกเนี่ยนะฮะคุณสมบัติหลักฐานที่ลงเนี่ยรับเงินเยียวยา เนี่ยเห็น ไหมข้างเออต้องมีอะไร บ้าง
หลังเนี่ยนะฮะอ่าอันนี้คือเป็นอาชีพอิสระลูกจ้างชั่วคราวอย่างเงี้
เป็นแรงงานนอกระบบก็คืออันนี้ที่ผมพูดถึงอยู่

ถูกต้องอันนี้คือไม่มีประกันสังคม
อันนี้มีการสังคมก็ถูกโอนไปทางกระทรวงการคลังไป

บัตรประชาชนไปทีนี้ข้อมูลในจ้างคือ

มันคือสิ่งที่สับสนกันอยู่นิดนึงจริง
จริงแล้วอันนี้มันจะไม่ต้องมีนายจ้างหรอก
เพราะว่าถามว่าคน คนตัดย่าเนี่ย มันไปไปไปตัดกี่บ้าน อิสระ
ถูกไหมฮะสมมุติเป็นผมอย่างนี้ไอ้หนุ่มไปตัดกี่บ้านวะ
ผมไม่รู้เจ้านายผมคนไหนถูกไหมฮะ
แต่สิ่งที่เขาบอกว่าลูกจ้างเนี่ยข้อมูลในจ้างอาจจะเป็นหมาย
เพราะว่าพนักงานอยู่ในร้านนวดอาจจะไม่ได้มีการเข้าไปอยู่ในระบบ

ก็แค่บอกว่าคุณทำงานร้านนวดร้านไหนก็บอกมาแค่นั้นเอง
ไม่ต้องไปเอาใบรับรองมาจากนายจ้างที่ไหนเพราะเขาไม่มี

อันนี้ก็คือจะเป็นอีกระบบหนึ่ง
ซึ่งทางกระทรวงการคลังมีคนจ่ายเงิน ห้าพัน บาทไป
ก็คือใครก็ตามแต่อย่างบางคนถามมาว่า

ก็ถ้าเกิดคุณขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างถูกต้อง

อันนี้คุณก็ต้องไปชี้แจงให้มันชัดเจนว่า

ผ่านอ่า ยังเย็บผ้าอยู่บ้าน

อย่างบางทีเขาบอกว่า คน ถูก เขามีตัวหนังสือ สีดำว่าผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด

ผลกระทบที่ป้าได้รับคืออะไร
นึกออกไหมฮะก็คือเป็นรายละเอียดเขาบอกว่านอกจากตรงนี้ที่เราต้องศึกษากันอะ
เราไปศึกษากันอีกเรารู้ว่าสำหรับคนที่ต้องผ่อนรถ
ผ่อนบ้านไอ้พักชำระหนี้อะ
เขาพักกันยังไงด้วยนะฮะเพราะว่าต่างคนเนี่ย
มันไม่เหมือนกันนะบางคนออโตเมติกเลย
บางคนต้องไปดูด้วยนะว่าไอ้พักชำระหนี้ของเขาเนี่ย
พักยังไงทั้งรถทั้งบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป

ยอดผู้ป่วยนะครับตอนนี้ก็เพิ่ม
รายนะฮะตอนนี้สะสมไปแล้ว

ในแพทย์อนุพงศ์สุจิริยากุลนะครับ

แถลงข่าวสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ

ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายด้วยกัน

สำหรับผู้ป่วยอาการหนักมีสี่รายนะครับ

สรุปว่ามีผู้ป่วยกลับบ้านไปแล้ว แปดสิบแปด ราย
ยังรักษาในโรงพยาบาลอยู่ เก้าร้อยห้าสิบสาม ราย

เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย

กลุ่มผู้สัมผัสผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้วสิบเก้าราย

กลุ่มที่สองนะครับเป็นผู้ป่วยใหม่สิบเก้าราย

บุคคลที่ทำงานในที่แออัดนะฮะ

นอกจากนี้นะครับยังมีบุคลากรทางการแพทย์
ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกสามรายนะครับ
เนื่องจากเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง

ขณะที่ศาสตราจารย์ในแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่

มหาวิทยาลัยท่านได้มีการโพสต์นะฮะ

อธิบายเกี่ยวกับโรคไวรัสโควิด สิบเก้า

มันกระจายไปในโลกกว้างแล้วนะฮะ

เพื่อให้ตัวเองนั้นสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวก

กับมีอาการน้อยหรือบางคนนั้นก็ไม่มีอาการเลย

ก็คืออาการน้อยจริงเลยแล้วก็แพร่เชื้อได้น้อย
หรือว่าอาการน้อยเนี่ยนะฮะแต่ว่าแพร่เชื้อได้มากมันก็มีเหมือนกัน
เหตุผลที่อาการน้อยแต่แพร่เชื้อมาก
เพราะไวรัสในคนจำนวนนึงมันลงไปที่ปอดอย่างเดียว
กินไปที่ปอดลึกทำให้คนไข้นั้นไม่มีอาการไอไม่มีอาการจาม

เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่คออย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะ

คนกลุ่มนี้จะสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไป

ไม่เป็นไข้ด้วยหรือเป็นน้อย

คือธรรมดาจะต้องไอ้ไม่นี่มันลงไปในปอดเลย

และเมื่อมีอาการน้อยแพร่เชื้อเก่งนะครับ
ก็ทำให้เราโฟกัสไปที่คนติดเชื้อในกลุ่มวัยหนุ่มสาว

คนกลุ่มนี้นะฮะเป็นคนกลุ่มที่มีความแอคทีฟในการทำงานท่องเที่ยว
พบปะสมาคมซึ่งเป็นตัวแพร่เชื้อได้ดีที่สุด

กลายเป็นผู้รับเคราะห์ที่ได้รับเชื้อจากคนที่แพร่มา
แล้วก็ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้มากกว่าอีกด้วย

อาจารย์ธีรวัตรเหมจุธาได้มีการบอกเอาไว้
ใส่มงกุฎนี่ไงโคโรนา
ใช่ มันน่ากลัวจริงนะ
สายพันธุ์ล่าสุดเป็นตัวที่เจ็ดในตระกูลโคโรนานะครับ

คือ ที่เขาบอกมันกลายพันธุ์กลายพันธุ์มันคือยังไง ไปถึงนั้น
คือที่มันกลายพันธุ์กลายพันธุ์เนี่ยก็คือว่าเอ่อ
ถ้าที่ผมคุยกับอาจารย์ธีรวัตรมาเนี่ยนะฮะ
คือเขาบอกว่าสมมุติไวรัสมันไปเจอกันเนี่ย
มันก็บางทีมันก็จะมันก็จะประกอบร่างกัน

ตอนนี้พันธุกรรมของไอไวรัสโควิด สิบเก้า ตัวนี้

และอย่างยาที่เคยใช้ในการสู้มันได้อยู่

คือมันเหมือนมันเหมือนมนุษย์มันเหมือนคน

เราก็สุขภาพเราก็จะดีในการตรวจ

อย่างวันนี้เอาง่ายคนไปตรวจโรงพยาบาลกันหลายคนคนป่วยไข้ขึ้นสามสิบแปด สามสิบเก้าอย่างเงี้ยเขาใช้ชุดตรวจโควิด
เขาไม่ค่อยเจอกันแล้วเนาะพี่หนุ่มเนาะบางคนไม่เจอกันแล้วนะ
เขาก็เลยวิเคราะห์ว่ามันเป็นอะไรกันอยู่เหมือนกันตอนนี้
คืออย่างที่บอกว่ามันกลายไปจาก๑ สอง สามมันกลายเป็นสี่ ห้า
ยังไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น อันนี้แหละคือความน่ากลัวของมันนะฮะอ้าวอีกหนึ่งเรื่องครับเราขอพักเออเรื่อง
วิดกันสักนิดนึงนักเสี่ยงโชคคุณยิ้มกันได้นะฮะถ้าคุณถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลต่อไปนี้คุณไปขึ้นได้ที่ธนาคารกรุงไทยฮะเริ่มสองพฤษภาคม
วันนี้กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่า
ธนาคารได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวแทน
ในการให้บริการขึ้นเงินสลากกินแบ่งรัฐบาล

เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ถูกรางวัล
โดยจะเริ่มให้บริการตั้งแต่สองพฤษภาคม
คนที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
นำสลากที่ถูกรางวัลพร้อมกับบัตรประชาชน
นะฮะมาติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทยด้วยตนเอง

ยกเว้นถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคุณจะต้องไปรับรางวัลที่หนึ่งเนี่ย

นะครับธนาคารจะจ่ายเงินรางวัลให้ในงวดปัจจุบันที่ออก

เอางวดปัจจุบันงวดปัจจุบัน
ก่อนนะครับแล้วก็ตั้งแต่เวลาก็คือ
รับตั้งแต่ตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาของวันที่ออก
รางวัลในงวดนั้นจนถึงเที่ยงของอีกวันหนึ่งนะครับ
ของวันที่ออกรางวัลในทุกงวดถัดไป
ทั้งนี้ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมนะครับ
รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์

แล้วก็จะมีค่าอากรสแตมอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรางวัล

และหักภาษีหน้าที่จ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของมูลค่ารางวัล

ในส่วนของของสลากการกุศลโดยค่าอากรสแตมแล้วก็ภาษีเนี่ย
หักหน้าที่จ่ายธนาคารก็จะนำส่งไปที่สำนักงานสลากเหมือนกันนะฮะ
ผู้รับรางวัลสามารถเลือกได้นะฮะ
ว่าจะโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยแต่บัญชีต่าง

โดยไม่ต้องจับเงินสดก็ได้นะฮะ
ซึ่งส่วนมากคือที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะฮะ
ลดการเดินทางไปสถานที่ชุมชนลดความเสี่ยง

โดยในเดือนแรกธนาคารให้บริการเฉพาะในกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลก่อน
นทบุรีปฐุมธานีสมุทรปาการนครปฐมสมุทรสาครเนี่ย
ประมาณสามร้อยสาขาของธนาคารกรุงไทย

ในขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวว่า
สำหรับผู้ที่ซื้อสลากงวดหนึ่งเมษายน
คนที่ซื้อไปแล้วหนึ่งเมษายน
ขอให้เก็บรักษาสลากไว้อย่างดีนะฮะ
แล้วก็จะรอตรวจรางวัลในวันที่สองพฤษภาคม
หลังการออกรางวัลสามารถขึ้นเงินรางวัลได้ตามปกติ

แล้วก็ช่องทางธนาคารที่มีการรับขึ้นรางวัลนะครับรวมทั้งสาขาของธนาคารกรุงไทยสาขาในกรุงเทพปริมณฑลอย่างที่เมื่อกี้พูดกันไปนะหากสถานการณ์
มีการเปลี่ยนแปลงอีกเปลี่ยนแปลงอีก

แล้วก็ไปขึ้นเงินกันอย่างมาก
คุณมดดำที่เมื่อกี้คุณมดดำบอกมาว่าที่บุรีรัมย์เนี่ยมีนะ

ก็คืออย่างนี้เขามีแถลงการออกมาจากทางจังหวัดบุรีรำนะครับ
เรื่องของการรายงานข้อเท็จจริงของการติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ยนะฮะ
ก็คือจากกรณีที่มีการระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วมีการติดเชื้อของบุรกรทางการแพทย์บุรีรำเนี่ยนะฮะ

ข้อเท็จจริงก็คือวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับ
ปีหกสามเนี่ยมีวิสัญญีแพทย์หนึ่งคนได้รับการวินิจฉัยเบื้องต้นว่าเป็นปอดอักเสบ
จากการตรวจสอบโรคก็พบว่าช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วยเนี่ยเขาเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์

ไปกรุงเทพแล้วก็ไปนครราชศรีมานะครับ
วันที่สิบหกถึงสิบแปดมีนาคมนะครับได้มาปฏิบัติงานดมยาให้กับผู้ป่วยที่มาผ่าตัดตามปกติ
หรือว่าอยู่ในข่ายต้องสงสัยว่าป่วยเป็นโควิด
วันที่สิบเก้ามีนาคมมีน้ำมูกเสียงแหบเจ็บคอเล็กน้อยไข้ต่ำไอมากมีน้ำมูกเล็กน้อย
ไปพบแพทย์ที่ห้องอุบัติเหตุแล้วก็ฉุกเฉินโรงพยาบาลบุรีรัมย์
สั่งป้ายตรวจไข้หวัดนะฮะผลเป็นลบ
แล้วก็ตรวจเอ็กซาเรย์ปอดไม่พบความผิดปกติ
จึงกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านวันที่ยี่สิบมีนาคม
มีอาการไอแล้วก็มีน้ำมูกเพิ่มขึ้นไข้ต่ำอาการทรง

วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับนอนพักแล้วก็ทานยาที่บ้าน

จึงปรึกษาอายุรแพทย์โรคติดเชื้อ
ให้การวินิจฉัยว่าเป็นโรคปอดอักเสบ
และถูกกักบริเวณแยกห้องไปนะฮะ

แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมอาการดีขึ้นไอน้อยลงคัดจมูกเล็กน้อยเจ็บคอไม่มีไข้
เนี่ยนะฮะนี่ไงเขาบอกแล้วไงเขาก็เลยแบบงงกันไงว่า
คุณอนุทินบอกว่าไม่มีบุคลากรทางการแพทย์ติดแต่ในขณะเดียวกัน
เหมือนแบบว่านั่นบุรีรำเป็นฐานหลักของพักภูมิใจไทยเลยด้วยซ้ำไปถูกต้องไหม
ทำไมไม่รู้มีบุคลากรแพทย์ติดโควิดด้วยนะอะไรอย่างนี้

นี่เขารักษาด้วยโควิดด้วยกัน

นี่เขารักษาด้วยหมอทรงเจ้าเธอ

เมื่อวานไม่ได้มาเห็นคุณเล่าพิธีกรรมแบบการรักษา

โดยผู้ที่ไปหาคนทรงเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงโควิดนะฮะ
ซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นความเพิ่ม
ความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้ออย่างยิ่ง
อันนี้ก็ต้องร่างทรงช่วยโควิดไม่ได้
ช่วงหน้ามาดูนะฮะเชียงใหม่
ตอนนี้เจอฝุ่นหนักมากติดอันดับโลกเลยช่วงหน้าค่ะ
นี่คุณผู้ชมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ตอนปิดเบรกอะว่าไง
เขาว่าไง เขาบอกว่าจะตายก็ตาย เอออะไรจะเกิดก็เกิดให้เกิดครับไม่ต้องไปกลัวอะไรมากมายหรอกอีหนุ่มแหมมันจะตาย

ระวังขนาดนี้แล้วมันจะต้องติดคุณได้ยังไงแล้วเว้ย
เอามาดูนะฮะหนักพอกัน
ตอนนี้เป็นเรื่องของปอดเหมือนกันก็คือที่ดอยสุเทพ
เนื่องแม้ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งทางภาคพื้นดินทั้งในส่วนของกรมอุทยาน
ไฟป่าแล้วก็อาสากู้ภัยทหารทั้งชาวบ้านนะฮะ

โอ้โห บางจุดดับเอง
พอดับปุ๊บกลับมาปะทุใหม่อีกหลายรอบ
เนี่ยภาพถ่ายจากกลุ่มโดรนจิตอาสาใช่ค่ะ
จนวันนี้นะฮะวันนี้ก็ลุกลามต่อเนื่องมาถึงวัดดอยคำ
ซึ่งมันอยู่ต่ำมากนะอยู่ใกล้เมืองมากนะดอยคำ
จนเกิดภาพเปลวไฟโอบล้อมไปทางด้านหลัง

ถือว่าเป็นภาพที่สะท้อนวิกฤตการณ์ที่หนักมาก
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ต่างร้องขอให้พิจารณาใช้เฮลิคอปเตอร์
หรือเครื่องบินในการช่วยโปรยน้ำสกัดไฟป่า

ล่าสุดจังหวัดเชียงใหม่เขาก็เลยขอกำลังทีมโดรนอาสา

รวมทั้งนำเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวนทั้งหมด
ลำมาสนับสนุนภารกิจครั้งนี้ด้วย

รายงานจุดฮอตสปอตจำนวน สองร้อยแปดสิบหก จุด
ใน สิบเก้า อำเภอ ห้าสิบสาม ตำบล
พบว่ามันลุกลามจากจุดเดิมสิบหกจุด

เกิดขึ้นต่อเนื่องมาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ทำให้ควันจากไฟป่าลอยมาสะสมในตัวเมืองซึ่งเป็นแอ่งกระทะ

ค่าฝุ่นนะฮะเกินมาตรฐานในระดับวิกฤต
แม้บางช่วงของวันจะมีกระแสลมมาช่วยพัดผ่าน
แต่พอช่วงกลางคืนอากาศเย็น
ก็เกิดการสะสมทำให้ฝุ่นควันนั้นรวมตัวกันอีก
วันนี้ก็ร้อยสามสิบเอ็ด

คือเราก็ยังกลัวโควิดอยู่เชียงใหม่
ก็บวกเข้าไปเรื่องนี้อีก

ล่าสุดไอ้ไข่ปกติจะมีปฏิหารใช่ไหม

นึกออกไหมเพราะเอาง่ายก็งัดเข้าไปเขาเคยเป็นลูกจ้างร้านทำป้ายแห่งหนึ่ง

ตกงานมาเดือนกว่าแล้วก็พากันออกตะเวนลักทรัพย์หลายครั้งแล้วในหลายพื้นที่

ล่าสุดนะฮะช่วงดึกของวันที่ยี่สิบมีนาคมเนี่ยก็ได้ใช้ไขควงงัดหน้าต่างเข้าไปลักทรัพย์ภายใน

หนุ่มฉันกำลังเล่าว่าเขางัดอะไรหนุ่มจะไปสนใจทำไม
เอ้าก็ต้องดูว่าคนไหนมันเยอะเหลือเกิน
หนุ่มมึงออกไหมนั่นน่ะเข้าไปงัดนั่นน่ะไอ้ไข่เนี่ย
ไม่แสดงปฏิหารออกมาด่าเหรอ ฮะ

เรื่องของเรื่องเด็ดกว่าไหมล่ะ
ทำไมอะไม่ได้ยังไงตำรวจบอกยังไง
คืองัดกันมาได้แต่เงินเหรียญด้วยพันบาทนะฮะ

ส่วนเงินที่ได้มาเนี่ยก็แบ่งกันใช้คนละห้าร้อยบาท

ก็ยังอยู่ในช่วงประกันตัวสู้คดีนะฮะในข้อหารักทรัพย์

ก็ไม่คิดเห็นได้ไม่แหกตาดู โอเค ถามผมทำไมผมก็บอกสิเออผมไม่รู้ครับ เออพยัน

ก่อนที่จะกลับมาร่วมกันก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
นั่นแหละไอ้ไข่ไม่ช่วยอะไรตำรวจก็เลยมาช่วยจับนี่ไง

เออนี่ไม่ได้ด่ากับมดดำมานานมากนะมีโควิดนี่เนอะ

ใส่หน้ากากสองชั้นแล้วมันจะไปหายใจออกได้ยังไงตอนพูด
ไม่ใช่บางทีมันจะต้องมีความพอดีหนุ่ม

ผมเคยอาจารย์เห็นอาจารย์หมอคนหนึ่งเนี่ย
ติดเนี่ยนะฮะคือไม่ใช่ใส่แค่นี้นะ
แกเอาสตีเทปอะปิดตรงนี้ด้วยเอาสินี่

รู้ตัวไปจับหน้ากากปุ๊บเดี๋ยวมันก็เข้าเราอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็อาจจะซีนติดไว้เลยอย่างนี้
เอาสิแล้วทำรายการไปด้วยแล้วทำ
ให้ความเสมอภาคตั้งแต่เที่ยงจนถึงเย็นด้วยนะ
กรุณาให้ความเสมอภาคมันทุกรายการนะ
ของผมอันนั้นน่ะระยะห่างผมเป็นเมตร
แต่ไอ้นี่มันติดกันแบบนี้มันก็ต้องใส่

คุณดูแล้วกันว่าพิธีกรเมืองไทยมีไหม

ข่าวมันข่าวแรก อ่านข่าวสองก่อนชั่วหายใจไม่ทัน

ที่ดีให้คุณผู้ชม เออ พรุ่งนี้สามเลยนะ เอางั้นโทรไปอันนี้เลยนะ
ขายของขายของขายของ ไปเลยไปเลย ไปนี่เลยนะ มาต่อที่เรื่องนี้นะคะ
เป็นเรื่องราวดีที่เป็นกระแสในทวิตเตอร์เกิดแฮชแท็กสนับสนุนทุกความแมน
และแฮชแท็กยิ่งแมนยิ่งดูดีเป็นการแชร์ประสบการณ์ของผู้ที่พบเห็น
คนทำแมนในรูปแบบต่างๆเช่นช่วยชีวิตเต่านี่ ทำอ่างล้างมือ
ให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาล้างฟรีนี่ไงจบมือ เนี่ยนะฮะ
แต่มีเรื่องคนทำแมนนะครับเรื่องหนึ่งที่เราชอบมาก
ก็คือช่วยลุงข้ามถนนเรื่องนี้ไปเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ
น่าประทับใจบอกว่าระหว่างที่ตนเองเนี่ยกำลังขับรถผ่าน
ไปเจอคุณลุงกำลังข้ามถนนอยู่ดีเนี่ยลุงก็ล้มลงกลางถนนเลยนะ
ตนเองเนี่ยก็เลยชะลอรถเพื่อลงไปช่วย
ระหว่างนั้นมีเด็กหนุ่มสองคนซึ่งเร็วกว่านะ
เข้าไปพยุงคุณลุงแล้วก็พาข้ามถนนไปอย่างปลอดภัย
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
แล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมากเลยนะ
ใครที่ได้ดูคลิปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความแมน

อันนี้ก็ต้องพูดว่าความแมนของตัวเองเนี่ยพรุ่งพลาดนึกออกไหม
อยากออกไปทำความดีนะครับเอาเป็นว่าใจเย็นก่อนนะ
ก่อนที่จะไปทำแมนเนี่ยต้องอย่าลืมดูแลตัวเองก่อน
ใครอยากดื่มสูตรไหนก็สามารถเลือกได้เลย
สีอะไร นี่ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่นี่ นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่นี่นี่
สีน้ำเงินน้ำเงินนี่นะฮะนี่ที่ถืออยู่เนี่ยฮะ

สดชื่นด้วยคอลลาเจนถึง สองพัน มิลลิกรัมนะฮะ
แล้วก็มีซิงค์ที่เหมาะสำหรับผู้ชาย
ยังมีอีกแมน กรูต้าไทโอน
นี่กูต้าไทโอนนะครับกูต้าไทโอนเนี่ย
สดชื่นมีแอลกูต้าไทโอนวิตามินซีแล้วก็อีสูงด้วย
ยังมีอีกฮะนี่แมนซัมไฟเบอร์สดชื่นสบายท้อง
ด้วยไฟเบอร์สูงถึงหนึ่งหมื่นมิลลิกรัม
แล้วก็แอลคาเนทีนช่วยในการเผาผ่านด้วยนะครับ
แล้วก็มีแมนซัมวิตามินบีรวมขวดสีเหลืองวิตามินซีเนี่ย

เหมาะกับเรานี่เหมาะกับผู้หญิงด้วยนะ วินาทีนี้

วิตามินซีเนี่ยสองร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีส่วนช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน

เอาง่ายตัวนี้วินาทีนี้เราบอกนะครับว่าวิตามินซีจะช่วยเราได้
ช่วงนี้ต้องเอาใจใส่ใจสุขภาพกันมากเลยนะฮะตัวนี้
ได้หมดได้กูต้าก็ผิวผิวผิว หมุนกรุ๊บกรุ๊บกรุ๊บกรุ๊บนี่นี่นี่

คุณนุ่ม

เขาบอกว่าเขาดูคลิปแล้วเขารู้สึกถึงความแมนของตัวเองนะเออ นี่

ช่วงหน้าข่าวต่อเนื่องเรื่องคุณแต้ว
ไม่ใช่เรื่องแต้วอย่างเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่อง
งานแต่งงานคุณน้ำฝนพัชรินคุณอาร์มพิพัฒน์
เอาอะช่วงหน้าค่ะ อะเดี๋ยวกลับมาฮะ
คุณแต้วก็หลายคนก็ออกมาเปิดใจ
เคลียร์ประเด็นที่กำลังถูกจับตามองเรื่องความรัก
หนุ่มไม่เดี๋ยวหนุ่มจะไม่ได้อ่านข่าวอยู่แล้วนะเมื่อกี้ว่าไม่ได้อ่านนะ
กับต้นเนี่ยนะฮะผ่านทางไลฟ์สดเนี่ย
หลังมีแฟนเนี่ยระดมยิงคำถามเรื่องนี้กันเจ้าละวันเลย

สาวแต้วนะก็เขียนนี้สั้นว่า
เออก็มีแต่ก็มีคุยกันบ้างค่ะ
เนื่องจากช่วงนี้การระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ก็ยังคงกดไลค์คอมเมนต์ของแต้วปกติ
ซึ่งก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมายเลย
ของน้ำฝนเป็นยังไงข่าวน้ำฝนเป็นยังไงคุณหนุ่ม
ก็คือคุณน้ำฝนนะฮะกับทางคุณอาร์มพิพัฒน์
แกก็แต่งงานกันเมื่อวันที่ยี่สิบนะครับ
ก็ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยมันก็มีประเด็นข่าว
ที่ออกมานะครับก็คือในวันงานเนี่ย
ปรากฏมีน้องนะครับคนหนึ่งที่ไปเหมือนกับเป็นพนักงาน
อยู่ในงานเนี่ยพนักงานเสิร์ฟพนักงานอะไรอย่างนี้
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่ตัวน้องเองเนี่ยนะฮะ
ก็คือมีอาการป่วย นะครับก็เลยได้มีการ ไปตรวจร่างกาย
ก็ได้มีการแจ้งเป็นไทม์ไลน์กันออกมานะครับ
ว่าว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
อะเดี๋ยวลองไปไล่เอาไล่ทำลายหน่อยไหม
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบคือวันแต่ง
ฮะก็คือมีการเปิดไทม์ไลน์ย้อนหลังนะครับ

โดยช่วงวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสอง นะครับ
ระหว่างการฝึกงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

อาศัยอยู่ที่พักกับเพื่อนย่านเจริญนครกรุงเทพ
หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับ
นั่งรถตู้เหมาจากที่พักย่านเจริญนคร
เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดชายภูมิ

ปั๊มปตทฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
ก่อนแม่มารับกลับบ้านแวะส่งเพื่อนที่หน้าโลตัสโนนม่วง

วันที่ยี่สิบสี่ครับกักตัวที่บ้านเริ่มมีอาการไข้
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติ
จนวันที่ ยี่สิบห้า ผลตรวจพบโควิด สิบเก้า นะครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีรายงานนะครับว่านักศึกษารายนี้เนี่ยเสิร์ฟเครื่องดื่ม
ให้แขกในงานแต่งของคุณน้ำฝนแล้วก็คุณอาม
เนี่ยนะครับคือก็เป็นเป็นอีกหนึ่งประเด็นซึ่งคุณอามเนี่ย

คุณอาร์มก็ขออภัยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย

แล้วก็เขาก็เรียกว่าป้องกันกันเต็มที่อยู่แล้ว

มีการถูกสั่งตั้งแต่วันงานอยู่แล้วนะครับว่า
พนักงานเสิร์ฟทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยและใส่ถุงมือ
นะฮะในการที่จะออกมาหรือห้ามห้ามเข้ามาอยู่
วุ่นวายกับคนที่อยู่ในงานด้วย
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาร์มก็ตอนนี้นะครับก็บอกว่า
คุณอาร์มเพื่อความสบายใจเนี่ยวันนี้คือเจอมาเจ็ดวันแล้ว
เพราะเจอวันที่ยี่สิบวันนี้มันวันที่ยี่สิบหกแล้ว
เพราะฉะนั้นเจ็ดวันแล้วคุณอาร์มก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะกักตัวต่ออีกเจ็ดวัน

คุณอาร์มก็ได้มีการโทรศัพท์ไปบอกกับทางเพื่อนญาติญาติทุกคนที่ไปร่วมงาน
ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เลยบอกว่าให้มีการสังเกตอาการตัวเองด้วยแล้วกันว่ามีไข้หรืออะไรหรือเปล่า
ถ้ามีอาการเป็นไข้หรือมีอาการไอหรืออะไรอย่างนี้
ให้ไปหาคุณหมอแล้วตรวจโควิดเลย
แต่ทุกคนก็ยังไม่ได้มีอาการอะไร
ทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะกักตัวเพิ่มอีกเจ็ดวันเป็นสิบสี่วันนะฮะก็คืออันนี้คือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ช่วงหน้าตอนนี้เรารู้ว่าคนเนี่ยพยายามหาซื้ออุปกรณ์ซื้อหน้ากากซื้ออะไรไปให้หมอกันเยอะ
แต่ไอ้พวกเห็บเห่าสังคมที่ฉวยโอกาสเอาเงินเข้าตัวเองนรกนะฮะ

ขอใช้ว่าเงินสมทบทุนแล้วกันนะฮะ
ดีไซเนอร์เก๋เนี่ยเขาบอกว่าจะมอบให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ถึงสองแสนห้า
มียอดบริจาคจริงเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นเองคือไปเรียรายมาสองแสนห้า
แต่แบบมียอดบริจาคแค่ห้าร้อยบาทอุบาทมากนะฮะมันยังไงนะไม่เข้าใจ
ก็คือได้เงินมาบริจาคทั้งหมดสมมุติหนูเรียกอะไรมาเนี่ยสองแสนห้า
แต่ถึงเวลาจริงยอดที่ส่งไปที่ธรรมศาสตร์ห้าร้อยบาทอุบาทไหม
ล่าสุดเจ้าของร้านเสื้อเขาได้ออกมาโพสต์ข้อความในไอจีของเขาว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนื่องจากฝ่ายการเงินของข้าพเจ้าได้ทำการช่อกง
คือเขาบอกว่าการเงินของบริษัทเขาช่อกงเงินบริจาคของข้าพเจ้าจำนวนหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
ด้วยการโอนยอดเงินไม่ตรงกับความเป็นจริงเพื่อหลอกให้ข้าพเจ้าเข้าใจผิด
ถูกอ้าวแล้วมันใช่หรือเปล่า ไปแจ้งความสิ ต้องไปแจ้งความที่ ก็สรุปแล้วคุณ ไม่ต้องไปแจ้งความเนาะ

คุณก็โดนแจ้งความเท็จอีกนะ อันนี้ไม่ได้นะครับ

เกินเวลากันแล้วฮะสวัสดี ฮะ สวัสดี ค่ะ